แต่เรื่องนี้บอกเลยว่าเตือนได้ก็เตือนดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะ คะสำหรับสาวสวยปุ๊กลุกฝนทิพย์มาเรื่องคราวนี้ไม่ใช่เป็น เพราะความสวยเป็นเหตุค่ะแต่เป็น เพราะบัตรเครดิตเป็นเหตุโดน ไอ้มือดีที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะโอ้โหเอาไปรูดซะเพลินเลยค่ะนี่แหละค่ะปวดหัวแน่นอนนะคะสำหรับปุ๊กลุกฝนทอืม ค่ะ อืม ใช่เออต้อง ระวังิพย์เธอบอกว่ายอดเงินในบัตรเครดิต
เนี่ยถูกกดออกไปแบบรัวๆเลยค่ะโดนแฮ็กนั่นเองค่ะปุ๊กลุกได้โพสต์เตือนภัยชาวเน็ตผ่านโซเชียลส่วนตัวร่ายยาวมาเลยนะคะบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยนาฬิกาข้อมือก็สั่นรัวๆเลยค่ะ
พบว่ามีการใช้งานผ่านบัตรเครดิตส่วนตัวยอดเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ดูเหมือนไม่เยอะแต่มันเข้ามารัวซ้ำกันเนี่ย
วันนั้นวันเดียวสิบสี่ครั้งค่ะ
ก็เลยรีบโทรไปที่ธนาคารเพราะว่าเธอคิดเลยแหละ
แฮ็กแน่นอนนะคะเพราะว่าอย่างเธอเนี่ย
ซื้อของออนไลน์ตลอดธนาคารก็ไล่เช็คประวัติ
อันไหนไม่ใช่ยอดของเราบ้าง
หลังจากนั้นแจ้งว่าจะส่งบัตรมาให้ใหม่ภายในสิบห้าวัน
และคืนเงินในยอดที่ถูกมือดีแฮ็กไปนะครับ
แต่ว่าเอาจริงตอนนี้ธนาคารเองก็ยังไม่สามารถตามติดตาม
คนที่แฮ็กข้อมูลบัตรได้ค่ะก็เลยอยากจะแชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์
ให้หลายคนพร้อมบอกด้วยนะคะว่าทางธนาคารเนี่ยแนะนำมาว่า
ทุกครั้งที่ล็อกอินรหัสและพาสเวิร์ดอะไรก็แล้วแต่นะ
ไม่ควรกดให้เครื่องมาจดจำเอาไว้เพื่อป้องกันการแฮ็กรหัสค่ะ

อยากให้มีจิตสำนึกทุกคนทำมาหากินมาด้วย

ถ้าโดนจับได้ก็ไม่คุ้มกับเงินที่เอาไปหรอก
ค่ะคือเมื่อวานก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับน้อง

เวลามันดังตึ้งขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราใช้หรือเปล่า
รู้ตัวเร็วนะยอดแบบหลักร้อยยังไม่เท่าไหร่
แต่ก็มันก็น่าสมควรน่าจะโดนจับให้ได้สักทีนะเรื่องแบบนี้